พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อ
มันก็ต้องไปกันที่ไหนรู้ไหม
ตอนนี้กำลังแห่แหนกันไปเยอะมากเลย
คำชโนธดินแดนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

น้ำมันก็ท่วมช่วงนี้
แต่ประชาชนก็ยังดั้นด้นไปกราบไหว้ขอพรกัน

ต้องนับถือในความพยายามของบรรดานนักเสี่ยงโชคเลยนะคุณผู้ชม
คือน้ำท่วมเนี่ยคุณดูสิน้ำท่วมจริงนะ

คือท่วมจนเขามีการปิดคำชโนธไปแล้ว

อบอบอบมาครับ ท่วมเนี่ยคุณเห็นหลังคาไหม
ท่วมสูงมากเลยนะคะ ท่วมจริงท่วมจังนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าข้างในไปไม่ได้เลย

คือข้างในเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นบาดานเลยนะ
ต้นมะเดือยักษ์สารปู่คำชโนธแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ล้วนได้รับผลกระทบกันหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
พระพุทธรูปด้านนอกเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ยังดีนี่นะคะก็ยังคงแห่แหนกันมา
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมมาดูกันนอกจากที่ไปคำชโนธแล้วเนี่ยนะ
ไปกราบไหว้ขอพรกันแล้วเขาพบอะไรกันด้วยกลับมาคุณว่า
ก็ต้องได้ของดีของเด็ดใช่ไหม
ดิฉันจะบอกให้พบเจ้างูเหลือมคุณ

งูมันก็มากับน้ำอะนะมันท่วมอะนะคะ
งูมันก็หนีน้ำขึ้นมาอยู่ขดอยู่บนต้นไม้เนี่ยคุณ
อยู่ในเกาะคำชโนธแบบนี้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ถ่ายรูปกันไปเนี่ยนะคือเขาก็เชื่อกันนี่แหละว่าแบบ
งูออกมาแล้วก็จะได้พรอะไรต่างนานาหรือเปล่า
เป็นเรื่องของแบบความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อันนี้ก็มีเพลงที่มีงูด้วยนะคะ
นั่งเป่าขลุยให้งูฟังนะคะแต่ได้
คุณอย่าไปทำเสียงดิ
เดี๋ยวงูจะมา ติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่ ดิฉันทำเสียง

เป่าขุยให้งูฟังได้เซลฟี่กับงูเหลือม
ก็พอใจแล้วค่ะบรรดานักเสียงโชคเขาบอกแบบนี้

ก็เข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อด้วย
บางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดต่างนานากันไป

อดใจลุ้นกันช่วงบ่ายสองนี้

การที่งูเหลือมมันมาขดเป็นนู่นเป็นนี่

เดี๋ยวมือคุณขด

เลขอะไรมันขดกันมั่วซั่วไปหมดเลย
ว่างูเหลือมหรือว่าพวกงูต่าง
เป็นแบบบริวารของพญานาคไง

เผื่อแบบคนที่ไม่ได้มาด้วยเขาอยากจะเห็น บ้าง เออก็แบ่งปันกันไป เรื่องแบบ นี้ เอา ล่ะ เป็น บริวารของ พญานาคที่ออกมาโชว์ตัวอาจจะมาให้โชคก็ได้ ใช่มาพร้อม เพลงเลย แต่งู งูงูอาจจะบอกว่าเออช่วยช่วยเอาลงหน่อยเมื่อยแล้ว
แล้วน้ำท่วมเมื่อไหร่จะลงสักที งูก็อยากจะว่ายน้ำเล่นบ้างแต่คนเยอะเหลือเกิน ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละนะ